เป็นครอบครัวของตำรวจอาสานะคะ
ตัวตำรวจเองกับภรรยาแล้วก็ลูกชาย
เพิ่งจะไปสวัสดีปีใหม่ญาติญาติมา
ก็กลับมาถึงบ้านก็ค่อนข้างดึกประมาณนึงแล้ว

เดี๋ยวพี่ขอไปต่อกับเพื่อนหน่อยนะ

ภรรยาบอกวันปีใหม่ก็อยากจะให้อยู่กับครอบครัว
แล้วนี่มันก็กลางค่ำกลางคืนแล้ว
ไม่ให้ไปเท่านั้นแหละค่ะ
ทะเลาะกันมีปากเสียงกัน

ภรรยาบอกว่าเธอถือมีดเอาไว้

กลายเป็นว่าฝ่ายสามีก็ยังปรีเข้ามา

แล้วกลายเป็นว่าตัวเขาเนี่ยล้มทับตามลงมา
มีดปักใต้ราวนมซ้าย

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนะคะตำรวจสพบางปูพร้อมกับมูลนิธิร่วมกระตันยู
ก็เดินทางไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องพักข้างจุดสกัดตู้บริการประชาชนเด่นชัยที่ตำบลบางปูใหม่ค่ะ
ตำรวจอาสาที่ว่าก็คือนายอำนาจสิงห์เล็กอายุสี่สิบสองปี
ไปถึงเนี่ยก็เจออยู่ในสภาพนอนหงายมีบาดแผลถูกแทงด้วยของมีคมเข้าที่ใต้ราวนมซ้ายหนึ่งแผล
เลือดสาดกระจายเต็มพื้นเลยนะคะ
ใกล้กันก็มีมีดปอกผลไม้เปื้อนเลือดตกอยู่หนึ่งเล่มด้วย
ตำรวจเขาก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
ในห้องมีร่องรอยการต่อสู้ข้าวของกระจัดกระจายค่ะ
ผู้ก่อเหตุก็คือภรรยานางวาสนาทรัพย์เขื่อนขานวัยสี่สิบแปดปี
นั่งร้องห่มร้องไห้รอเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ข้างศพ
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ลงพื้นที่ไปด้วยนะคะ
ช่วงสายวันนี้เนี่ยญาติของนางวาสนาฝ่ายภรรยาที่เป็นคนเกาะเหตุเนี่ย
ก็มาเยี่ยมเอาน้ำเอาอาหารมาให้ซึ่งนางวาสนายังคงอยู่ในอาการเครียด
แล้วก็ร้องไห้ไม่หยุดนะคะร้องไห้ตลอดเวลาเลย
ทีนี้ไปดูเหตุการณ์กันหน่อยคุณผู้ชมเราจำลองภาพเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ
ว่าคืนก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรกันขึ้น
นางวาสนาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า ประมาณสามทุ่ม
สามีก็บอกขอออกไปต่อกับเพื่อนหน่อยอยากไปดื่มสังสรรค์ต่อ
ไม่ให้ไปเธอบอกว่ามันเป็นวันขึ้นปีใหม่ทำไมไม่อยู่กับครอบครัวที่บ้าน
สามีก็เลยไม่พอใจค่ะเข้ามาทำร้ายร่างกายเธอที่หน้าบ้าน
เธอบอกว่าเธอกลัวเนี่ยทำร้ายร่างกายเธอ
กลัวมากเธอก็เลยวิ่งเข้าไปในบ้าน
หยิบมีดปลายแหลมที่อยู่ในห้องครัวมาถือไว้ที่มือขวา
ป้องกันตัวกะว่าถือขู่สามีจะได้ไม่เข้ามาทำร้ายเธออีก
แต่กลายเป็นว่าสามีก็ยังปรีมาทำร้ายเนี่ยค่ะ
เสียหลักล้มลงไปนอนบนโซฟาซึ่งมีลูกชายวัยหกขวบนั่งอยู่ตรงนั้น
แล้วสามีเดินตามมาล้มตามลงมาด้วยบนโซฟา

ก็เลยปักเข้าใต้ราวนมซ้ายสามีเสียชีวิตแน่นิ่งไปเลย

เธอไม่ได้ตั้งใจจะเอามีดเล่มนั้นมาแทงสามีเลย

ขู่ไม่ให้สามีเข้ามาทำร้ายร่างกายเธอซ้ำอีกเท่านั้น
หลังจากเกิดเหตุตัวเธอนั่นแหละ

แล้วก็แจ้งตำรวจด้วยตัวเองค่ะ
เขาบีบคอแล้วคนนี้เขาถอยหลัง

เขาก็ล้มตามทับลงไปเขาก็เลยล้มทับ
ไปที่มีดที่เราถืออยู่
ตอนนั้นคือเราไม่ได้มีเจตนาที่จะเอามีดมาทำร้ายเขา

ไม่ให้มาตีซ้ำคือเขาตีตั้งแต่ข้างนอกแล้วรอบหนึ่ง
ไปสอบถามนางจำเนียนแม่ของนางวาสนานะคะ
เธอก็เล่าบอกว่าที่ผ่านมาลูกสาวก็ไม่ได้เคยเล่าเรื่องปัญหาในครอบครัวให้ฟังนะ
ไม่เคยรู้เลยว่าลูกสาวถูกสามีทำร้ายร่างกาย
เพราะว่าเธอก็ไม่ได้อยู่กับลูกสาวด้วย

เวลามาก็ไม่ได้พูดคุยถึงปัญหาครอบครัวอะไรค่ะ
บอกว่าลูกสาวเธอไม่ได้เป็นคนอารมณ์ร้อนเลย

เพราะฉะนั้นเธอไม่เชื่อว่าลูกเนี่ยจะตั้งใจแทงสามี
ตอนนี้สิ่งที่เธอเป็นห่วงมากที่สุดก็คือ

พ่อมาเสียชีวิตแม่ก็ถูกจับ
ตอนนี้ไม่รู้เลยว่าหลานจะอยู่ยังไง
ถามว่าให้มาอยู่กับเธอเธอก็เลี้ยงไม่ไหว

ทุกวันนี้ก็อาศัยอยู่กับลูกชายคนเล็กค่ะ ก็นั่นแหละเด็กนี่แหละมันเป็นปัญหาเพราะว่าอย่างฉันเป็นยายก็จริงฉันก็รับเลี้ยงไม่ได้หรอกเพราะทุกวันนี้ฉันก็อาศัยลูกกินอาศัยเขาอยู่เพราะเลี้ยงเด็กก็ไม่ใช่เลี้ยงแค่กินเมื่อไหร่มันต้องมีภาระต้องมีค่าใช้จ่ายค่าเหล้าค่าเลี้ยง
ตามมาใช่ไหม เราไม่ได้ทำงานแล้ว เราก็จะเจ็ดสิบอยู่แล้วเราก็ทำไม่ไหวแล้วงานทุกวันนี้อาศัยลูกกินถ้าลูกไม่ให้กินเราก็ ไม่มีกินอยู่แล้ว
เราก็ยังได้คุยกับเพื่อนของผู้ก่อเหตุนะฮะ

บอกว่าปกติแล้วนางวาสนาก็เป็นคนร่าเริงสนุกสนานนะครับ

ที่ผ่านมาเคยเล่าให้กับเพื่อนฟังว่าสามีเนี่ยอารมณ์ร้อน
ไม่ชอบให้นางวาสนาออกไปไหนข้างนอก
กินข้าวกับเพื่อนนี่ยังไม่ได้เลยนะครับ
ครั้งหนึ่งเคยถูกทุบตี
นางวาสนาต้องหนีออกจากบ้านมา
แล้วก็ให้เพื่อนในกลุ่มนี่แหละพาไปเช่าห้องพักอยู่
จนสามีใจเย็นลงถึงได้กลับเข้าบ้าน
ก็เลยเชื่อในคำให้การของเพื่อน
ว่าไม่ได้ตั้งใจจะใช้มีดแทงสามีจนตาย
เพราะว่าปกติแล้วเป็นคนที่ยอมแล้วก็กลัวสามี

นะครับ อันนี้เพื่อนของทางผู้ต้องหาเขา เล่าให้เราฟังนะ ค่ะ

ได้เดินทางไปรับศพของนายอำนาจ
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
ก็จะนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดในสองวิหารอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ

ลูกก็อาจจะอารมณ์ร้อนบ้างเป็นบางเวลา

คำให้การของผู้ก่อเหตุซึ่งก็คือภรรยาของลูกคือลูกสะพ้ายของแม่เนี่ยนะฮะ
ที่บอกว่า ไม่ได้ตั้งใจจะใช้มีดแทงลูกชายของเธอจนตายเนี่ย
เธอบอกว่าก็ไม่ขอพูดถึงก็แล้วกัน
เอาเป็นว่าเรื่องของคดีความปล่อยให้ตำรวจดำเนินคดีไปตามกฎหมาย
ก็เป็นคนรักคนไง ถึงได้อยากรักใครคือไม่มีคำปฏิเสธ
พี่ต้นเดี๋ยวนี้นะครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ครับ คือเขาเป็นคนใจร้อนไหมครับแม่ ไอ้เรื่องใจร้อน
ความคืบหน้าทางคดีพันธ์ตำรวจเอกพิสุทธิ์จันทรสุวรรณผู้กำกับการสภ.บางปูบอกว่า
แจ้งข้อหานางวาสนาไปหนึ่งข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
คือพนักงานสอบสวนบอกว่ายังไม่ได้เชื่อคำให้การของนางวาสนาเดี๋ยวจะต้องรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วพรุ่งนี้ก็จะมีการส่งตัวนาวาสนาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการ
และตำรวจจะไม่คัดค้านการประกันตัวนะคะเพราะว่าผู้ก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหน
และยังเป็นคนโทรเรียกตำรวจให้ไปที่ที่เกิดเหตุด้วยตัวเอง